ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพฤศกความรักคนโสดจะปลอดโปร่ง
เรื่องรักเรื่องใครไม่สนใจใครคนมีคู่
ระวังถูกยุโยงจากคนใกล้ตัวอย่าไปหวั่นไหว
ทำให้รักที่เริ่มไว้ดีต้องแตกแยก สุขภาพ
จะมีอาการหลอดลมอักเสบหวัดลงคอไอหอบหืดหวัดเรื้อรัง
หรือไข้หวัดใหญ่ระวังอุบัติเหตุที่ใบหน้าจมูกปากหน้าผาก
ระวังอันตรายจากงูหรือสัตว์มีพิษ การเงินค่อนข้างติดขัด
มีรายได้แค่งานประจำแต่รายจ่ายวนเข้ามาบ่อย
หนี้ตามทวงแต่ลูกหนี้หนีหายมีโอกาสได้โชคลาภจากคู่รัก
การงานบริวารหรือเพื่อนร่วมงานมีปัญหาทำให้ผลงานออกมาช้ากว่าแผนที่วางไว้
หากคิดเปลี่ยนงานเป็นจังหวะดีจะได้งานทำแต่ผลประโยชน์สู้งานเก่าไม่ได้
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์